พิสิทธิ์มหันนะครับคุณผู้ชมครับตั้งแต่เมื่อวานนี้มาจนถึงวันนี้ตลอดทั้งวันหลายพื้นที่ครับมี
อีกหนึ่งวันซึ่งอยู่ในห่วงเรียกเวลาต้องเฝ้าระวังเรื่องของพายุฤดูร้อนนะครับ
มาย้ำเตือนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่ามีจังหวัดไหนบ้าง
ที่ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ดังกล่าวนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝนตกหนักลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า
รวมไปถึงลูกเห็บก็มีโอกาสเกิดขึ้นด้วยนะครับ
หลายภาคเลยทีเดียวนะครับประกอบไปด้วยดังนี้นะครับ
บริเวณทางตอนบนครับพื้นที่ภาคเหนือจังหวัดน่าน
อุตรดิษฐ์พิศนุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์
ภาคอีสานครับจังหวัดนครราชศรีมาชัยภูมิ
ขอนแก่นอุดรธานีมหาสารคาม
กาลสินร้อยเอ็ดมุกดาหารสกลนคร
ภาคกลางครับลบบุรีสละบุรีครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกประกอบไปด้วย
จังหวัดปราจีนบุรีสะแก้วฉะเชิงเซา
ชนบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับ
พื้นที่เหล่านี้พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับ
ต้องเตรียมรับมือใครที่อยู่บริเวณดังกล่าว
สภาพอากาศร้อนจัดก่อนหน้านี้
คงต้องจับตาเป็นพิเศษนะครับ
แน่นอนครับปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดเรื่องของ

ก็คือเรื่องของมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมานั่นเองนะครับ
ทีนี้มาดูกันกับการคำนวณจากระบบพยากรณากาศ

ค่ำคืนนี้มีการคาดการณ์แบบนี้นะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
จะเป็นจุดที่มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองมากที่สุดนะครับ
หลังจากนั้นก็จะค่อยแผ่ปกคลุมเป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ
ไปจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออก

อย่างในพื้นที่กรุงเทพมหานครภาคกลางตอนล่าง
ก็มีโอกาสเจอฝนตกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
แต่อาจจะไม่รุนแรงเหมือนในพื้นที่ภาคอีสาน
ช่วงสายในวันพรุ่งนี้อาจจะต้องเตรียมรับมือกันหน่อยนะครับ
หลังจากนั้นครับวันศุกร์กลุ่มฝนจะค่อยหายไปนะครับ
คาดการณ์ว่าจะหายหมดนะครับหลังวันที่สิบเป็นต้นไปครับ
ซึ่งวันพรุ่งนี้นั้นก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัน
ที่ยังคงมีความรุนแรงและต้องเตรียมรับมือนะครับ
อย่างที่บอกแล้วครับว่าเป็นผลพวงมาจากมวลอากาศเย็น
ซึ่งตอนนี้มีการแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ทางตอนบนภาคเหนือภาคอีสาน

แผลลงมาแบบนี้เนี่ยนะครับก็ไปช้อนให้อากาศชื้น
อากาศที่มีความร้อนก่อนหน้านี้ลอยตัวขึ้นบนท้องฟ้า
สีแดงที่คุณผู้ชมจะได้ชมในกราฟิกต่อไปนี้นะครับ
มีการลอยขึ้นไปนะครับ
ทำให้มีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆ
เป็นกลุ่มก้อนเมฆฝนฟ้าขนองหรือว่าคิวโมโลนิมบัสนะครับ
พอก่อก้อนเมฆที่มีขนาดใหญ่อากาศเย็น

ซึ่งลมเย็นเหล่านี้เองถือว่าเป็นลมกระโชกแรง
ที่สร้างความเสียหายให้เกิดขึ้น
กลุ่มก้อนเมฆใหญ่มากขึ้นแค่ไหน
โอกาสการเกิดลูกเห็บก็มีโอกาสมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับ
แน่นอนครับถึงแม้ว่าจะสร้างความเสียหายในหลายจุดนะครับ
แต่ก็มีเรื่องดีหลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่ากลุ่มฝนกลุ่มนี้ก็มาพร้อมกับกลุ่มเมฆแล้วครับ
มาช่วยบดบังอุณหภูมิความร้อนจากแสงแดดครับ
ก่อนหน้านี้จะสังเกตว่าช่วงกลางวันแดดร้อนแดดแรงเหลือเกินนะครับ
แต่ถ้าหากเราดูจากการตรวจสอบอุณหภูมินะครับ
อุณหภูมิช่วงก่อนหน้านี้ สองสาม วันหลังจากนี้ สองสาม วัน

แต่เราจะรู้สึกเย็นกว่าครับเพราะว่ามีกระแสลมพัดอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็บนท้องฟ้านั้นมีเมฆมากยิ่งขึ้น
ที่สำคัญครับกระแสลมเหล่านี้ก็จะถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญ
ที่จะช่วยทำให้สถานการณ์หมอกควันในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนั้นเบาบางลง
นี่คือการคาดการณ์หลังจากนี้เป็นต้นไป

จากจะตรวจสอบสภาพอากาศแล้วดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ